ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่

ใช้เวลาประมาณสักสามนาทีได้ก็เป็นการออกมาขอบคุณ
กำลังใจจากทั่วทุกมุมโลกรวมทั้งขอบคุณทุกฝ่าย
ที่ทำให้ภารกิจนี้ตลอด สิบเจ็ด วันนั้นประสบความสำเร็จนะครับ
นามของรัฐบาลไทยขอบคุณทุกภาคส่วนครับ
ที่ทำให้ทุกอย่างนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี
และถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ทุกคนรู้นะครับว่า
มีสติมุ่งมั่นความสามัคคีทำให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้
โดยไม่มีการแบ่งเชื้อชาติหรือว่าศาสนานะครับ
และในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีได้กล่าวยกย่องจ่าเอกสมานกุนันด้วย
บอกว่าเป็นต้นแบบแห่งความกล้าหาญและความเสียสละต่อผู้อื่นค่ะ
หลังจากที่ สิบสาม คนปลอดภัยออกมาแล้วออกมาจากถ้ำแล้ว
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ขั้นตอนต่อไปเป็นหน้าที่ของทีมลื้อถอนแล้ว
ตอนนี้สำหรับอุปกรณ์ซึ่งอยู่ภายในถ้ำนะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำอุปกรณ์การช่วยเหลือชีวิตต่าง
ท่อน้ำอุปกรณ์โทรคมนาคมตอนนี้อยู่ในระหว่างการรื้อถอนนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากถ้ำหลวงนะคะ
จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ภารกิจในการค้นหาเด็กทั้งสิบสามคน
จะสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แต่ภารกิจของสื่อมวลชนรวมถึงเจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนนั้น
วันนี้เรายังคงต้องทำงานกันต่อนะครับ
โดยยังคงรอคอยการแถลงข่าวของผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
ซึ่งท่านจะเดินทางมาแถลงข่าวปิดศูนย์ภายในวันนี้ครับ
บรรยากาศที่องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่ช่วงเช้าขออภัยครับตั้งแต่ช่วงเที่ยง ต้องขออภัยครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงของวันนี้นะครับ
สื่อมวลชนหลายสำนักทั้งสื่อมวลชนไทยและสื่อมวลชนต่างชาติ
ยังคงเดินทางมาปักหลักเพื่อรอการรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ภารกิจการช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
แต่วันนี้เป็นการเฝ้ารอการแถลงข่าวสรุปภาพรวมทั้งหมด
จากผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
ซึ่งท่านนัดที่จะชี้แจงรายละเอียดการทำงานทั้งหมดช่วงเย็นของวันนี้
โดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาวันนี้นะครับ
ยังคงมีการจัดเต็นต์รับรองการทำงานของสื่อมวลชน
พร้อมยังมีการทำอาหารแจกจ่ายให้กับคนที่ปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติ
เช่นเคยกับหลายวันที่ผ่านมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นการทำงานที่มีความสุขที่สุด
เพราะหลายคนบอกว่าวันนี้ดีใจที่ภารกิจสำเร็จลุล่วง

และวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะต้องปฏิบัติภารกิจกันอีก
ขณะที่บริเวณโดยรอบถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ผมมีโอกาสไปสังเกตการณ์ก็พบนะครับว่า
ยังคงปิดพื้นที่ไว้ไม่ให้รถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
โดยตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดตั้งแต่บริเวณสามแยกผาหมีถ้ำหลวง
เรื่อยไปจนถึงแยกกุ้งเต้นที่จัดระเบียบรถแบบวันเวย์พร้อมห้ามรถที่ไม่มี
ส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านในโดยเด็ดขาดโดยจะอนุญาตเฉพาะรถที่เกี่ยวข้องกับ
ภารกิจในวันนี้เท่านั้น ขณะที่ภารกิจภายในถ้ำหลวงของวันนี้ครับ
คุณผู้ชมหลักแล้วจะเป็นการส่งกลับกำลังพลที่มา
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือในการค้นหาและกู้ภัยพร้อมๆกับการเก็บสัมภาระ
เข้าของเครื่องใช้ที่นำมาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้
โดยจะเร่งให้แล้วเสร็จภายใน สองถึงสาม วันนี้ คุณผู้ชมครับ
ผมมีโอกาสไปพูดคุยกับผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
พร้อมด้วยผบหน่วยซีลเมื่อช่วงดึกของคืนเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเป็นการพบกันโดยบังเอิญ
โดยผมได้ถามท่านถึง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาว่าทำไมถึงเลือก สองสาม วันที่ผ่านมา
เป็นวันปฏิบัติภารกิจในการเด็กนำเด็กทั้งสิบสามคนออกมาท่านบอกกับผมนะครับว่า
นั่นเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์ที่สุดภายในวันเดียวน้ำลดระดับลงถึงสามสิบแปดเซนติเมตร
บริเวณโถงสามถึงปากถ้ำนั้นเดินได้โดยไม่ต้องดำน้ำเลยซึ่งท่านยังเปรียบการพาเด็กทั้งสิบสามคนออกมา
ว่าเป็นการเหมือนชิงตัวประกันเพราะหากล่าช้าไปกว่านี้หรือทำก่อนหน้านี้
สถานการณ์น้ำอาจจะไม่เหมือนวันนี้ก็ได้ทำให้การประชุมในเช้าวันอาทิตย์นั้น
ต้องสรุปให้ได้ว่าจะเอาอย่างไร ซึ่งผลในการประชุมคือทุกคนบอกว่าต้องนำเด็กทั้งหมดออกมาทันทีครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางการออสเตรเลียเดินทางมาแถลงข่าวที่อบต.โป่งผานะครับ
โดยสาระสำคัญของการแถลงข่าวก็คือความร่วมมือของการไทยและออสเตรเลียที่มีต่อภารกิจการค้นหาน้องๆทั้ง สิบสาม คน
ซึ่งรายละเอียดนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ช่วงค่ำของวันนี้ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลคือภารกิจที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้ ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาจังหวัดเชียงรายครับ